ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ก็ไปลงทะเบียนกันแล้วสำหรับประชาชนที่ต้องการจะพักค้างแรม
ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครหรือว่าไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ
ประชาชนยังคงเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
สามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะ
วันที่ห้าและหกมีคนไปลงทะเบียนเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ
รายงานสดมาจากศูนย์เยาวชนกรุงเทพหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ

ที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง

เพื่อเข้าร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ำวันนี้
เริ่มมีประชาชนเดินทางมาพักค้างแรมกันแล้วนะครับ
หนึ่งในนั้นคือคุณป้าวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีจากจังหวัดมหาสารคาม

มาเพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีสำคัญนี้
โดยคุณป้าบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่จะได้เข้าร่วมพระราชพิธี
และอยากเชิญชวนชาวไทยทุกคนมาร่วมงานด้วยนะครับ
และอยากเชิญชวนทุกคนมาพักค้างแรม

เพราะว่าที่นี่นั้นสะดวกแล้วก็สบายครับ
นางบุญกว้างยอดเจริญอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ชาวตำบลประหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย

และยังเป็นประชาชนจิตอาสาในพื้นที่
เดินทางจากบ้านเกิดด้วยตัวคนเดียว
และกระเป๋าสองใบด้วยจิตใจอันแน่วแน่
ว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
นางบุญกว้างเล่าให้ฟังว่าเดินทางมาตัวคนเดียวครับ
ด้วยรถโดยสารตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา
แล้วลงที่สถานีขนส่งหมอชิด
จากนั้นต่อรถมายังสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
หลังดูข่าวจากโทรทัศน์ว่าที่นี่เปิดให้ประชาชน

วินาทีแรกที่มาถึงก็พบว่าสถานที่กว้างขวาง
เจ้าหน้าที่บริการอย่างเป็นระบบมีอาหารให้รับประทานทุกมื้อ
มีถุงนอนให้นอนมีห้องน้ำสะอาดให้ได้ใช้
ผู้คนที่มาอยู่รวมกันจากทั่วทุกภาค

คุณป้าได้เดินทางไปยังท้องสนามหลวง
ได้บอกว่าจะไปทุกวันจนจบพระราชพิธี

ให้มาร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ที่จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปครับ

เพราะว่าความมุ่งมั่นในครอบครัวของป้าเนี่ย
จะเคารพรักสถาบันสูงสุดของประเทศนี้มากเลยค่ะ
ท่านทำเพื่อประชาชนจริง
ฉะนั้นป้าอยากบอกประชาชนชาวไทยทุกคน
ให้ทำอะไรที่จะเป็นการต่อบุญแทนคุณของท่านบ้าง

ป้าอยากจะเชิญทุกคนเลยที่ที่อยู่บ้านในขณะนี้นะคะ
เรามาถึงตรงนี้แล้วอายุเราขนาดนี้แล้ว

เราจะได้มีโอกาสร่วมไหม

ของกินของใช้เวลาทานทานข้าวน้ำอะไรก็สะดวก

ยังอยู่นี่ก็ห้องแอร์ค่ะเย็นดีค่ะ

ถ้าออกไปข้างนอกก็ร้อนร้อนแล้วอุเลยค่ะ
แต่อยู่ในห้องพักนี่เย็นมาก
แล้วก็พวกที่มาแล้วก็มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสมานะคะ
ที่ใครยังไม่มาก็ตัดสินใจมาเลยค่ะ
เชิญทุกคนมาเลยในประเทศไทยนี้แหละค่ะ
ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านมากันเลยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศภายในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ซึ่งเป็นสถานที่พักค้างสำหรับประชาชน
ที่จะมาชื่นชมพระบารมีและเฝ้ารับเสด็จ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจัดเตรียมอาคารกีฬาเวทหนึ่ง
และอาคารกีฬาเวทสองภายในศูนย์แล้วนะครับ
เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศได้ถึง หนึ่งพัน คน
โดยภายในอาคารนะครับได้มีการแบ่งออกเป็นโซนนะครับแยกชายหญิงเพื่อความปลอดภัย
และได้จัดเตรียมห้องอาบน้ำสุขา
รวมถึงถุงนอนและอาหารพระราชทาน
สำหรับประชาชนผู้ที่จะมาพักค้างด้วย
โดยเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด พฤษภาคม
จนจบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ
นายกรณิตบัวจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
เปิดเผยว่าสถานที่ตอนนี้ได้ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว
ซึ่งล่าสุดวันที่ห้าและหกพฤษภาคม
มีประชาชนมาจองเพื่อพักค้างแรมเต็มอาคารเวทสองแล้วนะครับ
แต่อาคารเวทหนึ่งยังรองรับประชาชนได้อยู่

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จัดกิจกรรมร้องคาราโอเกะ
ไว้พี่น้องประชาชนได้ผ่อนคลายอีกด้วยครับ
อันนี้มีการจองพื้นที่ล่วงหน้า
สำหรับผู้ที่จะเข้ามาพักค้างแล้วอย่างวันที่ห้าหก
ก็ อาคารกีฬาเวทสองคาดว่าน่าจะเต็มที่ห้าร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็คงจะไม่มีปัญหาสำหรับการที่จะรองรับ
ทุกช่วงเย็นประมาณสักสิบห้านาฬิกานะครับ
เราก็จะมี ลาน เรียกว่าเขาเรียกว่าศูนย์สร้างสุขทุกวัย
เป็นลานกิจกรรมที่จะให้แต่ละท่านไปผ่อนคลายด้วยคาราโอเกะนะฮะ

และถ้าใครที่เคยออกกำลังกายประจำ
เรามีลานลู่เดินวิ่งต่างรอบศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น
ฉะนั้นก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้
รีแลกได้นะครับมาร้องเพลงบันเทิงได้
สำหรับผู้ที่สนใจจะมาพักค้างที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้
เพียงนำบัตรประชาชนนะครับมายื่นแสดงความจำนง
และลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่หากจะมาพักค้างเป็นหมู่คณะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้านะครับ
โดยมีกฎระเบียบว่าจะต้องคืนที่พักวันต่อวัน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดและเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยครับ

ที่ตั้งใจจะมาเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้
ไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักนะครับ
ที่นี่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงยังสามารถรองรับประชาชนได้อยู่นะครับ
แล้วก็จะมีรถชัตเตอร์บัตรรับส่งจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ไปยังท้องสนามหลวงทุกวันด้วยครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ